แม่ก็แปลกใจทำไมต้องซุกไว้ เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
ท่านผู้ชมครับวันนี้เก้าสิบกว่าวันแล้วนะครับ
คดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกตะมนต์กกตูม
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารค่ะไม่น่าเชื่อนะฮะ
ตอนนี้นะครับเราก็ยังรอการคลี่คลายคดีจากทางตำรวจอยู่
ข้อมูลจากทางตำรวจวันนี้เราก็สอบถามมานะครับเดี๋ยวท่านรอฟังนะ
แต่ว่าดูความเคลื่อนไหวก่อนนะครับความเคลื่อนไหวในพื้นที่เนี่ย
ทั้งบ้านพ่อแม่น้องชมพู่ทั้งบ้านลุงพลก็ยังมีความเคลื่อนไหวกันตลอดทั้งวัน
ใช่ค่ะ นะฮะดูบ้านลุงพลก่อนนะครับลุงพลนายชัยพลวิพา
ลุงเขยน้องชมพู่นะครับ นี่ฮะลุงพลเองเมื่อวานนี้ก็บอกกับเรานะ
ยอมรับว่าตัวเองเนี่ย ก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอะ
ทุกวันนี้เนี่ยผ่านมาเก้าสิบวันวันนี้วันที่เก้าสิบเอ็ดแล้วนะ
ถ้าเกิดว่าถึงจุดที่ตำรวจบอกว่าโอ้โหมันหาพยานหลักฐานมากกว่านี้ยังไม่ได้จริง
อาจจะต้องหยุดอาจจะต้องพักจะต้องแขวนคดีไว้ก่อนเนี่ย
เมื่อวานลุงพลบอกกับเรานะฮะค่ะป้าแตนก็บอกนะ
ภรรยาลุงพลเนี่ยบอกกับเราว่าถ้าจะต้องเป็นอย่างนั้นนะ
คุณเขียนมาสอน ตำรวจช่วยเคลียร์ให้ชัดก่อน
ช่วยเคลียร์สถานะลุงพลให้ชัดก่อน
ก่อนจะพักจะแขวนคดีเนี่ยช่วยเคลียร์สถานะผมหน่อย
ค่ะแต่ตำรวจเองยังไม่เคยออกมาพูดนะคะว่าใครคือผู้ต้องสงสัยนะคะ
คือลุงพลเป็นเพียงหนึ่งในหลายคนในบ้านกกอก
ที่ตำรวจเรียกไปสอบปากคำหลายรอบแล้วก็ขอไปตรวจค้นอะไรต่างเนี่ย
ตำรวจทำลักษณะแบบนี้กับหลายคนในพื้นที่ไม่ใช่แค่ลุงพลคนเดียว
และตำรวจก็พูดเองว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีใครเป็นผู้ต้องสงสัยด้วยซ้ำนะคะ
การที่ลุงพลพูดว่าลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัย
ก็เป็นลักษณะของการสืบเนื่องมาจากที่แม่ของน้องชมพู่บอกว่าสงสัยลุงพลใช่
แต่แม่ของน้องชมพู่บอกว่าขอวงเล็บเอาไว้แบบนี้นะ
ที่สงสัยลุงพลก็คือสงสัยแค่ในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
ไลน์ของลุงพลมันไม่เคลียร์แค่นั้นแหละ
แต่ต้องยอมรับว่าตั้งแต่วันที่แม่น้องชมพู่หล่นความสงสัยตรงนี้มาเนี่ย
โอ้โห คนให้กำลังใจลุงพลมาล้นหลาม

มาที่บ้านนี้ไม่เว้นวันนะครับวันหยุดนี้ยิ่งเยอะนะ
ทุกวันนี้เนี่ยข้าวของเครื่องใช้เต็มบ้านไปหมด

เมื่อวานคนใจดีที่เขาไม่ประสงค์จะออกนามนะฮะที่ส่งวัสดุอุปกรณ์การก่อสร้างส่งช่างมาให้ด้วยเนี่ย
สร้างบ้านใหม่ให้กับลุงพลหลังจากที่ทำเอาไว้มีแต่เสากับหลังคา
แล้วก็สร้างไม่เสร็จสักทีเพราะว่าต้องรอหารายได้เพิ่มเติมสร้างทีละนิดทีละหน่อยเนี่ย

คือพอบ้านเสร็จเขาก็สร้างห้องน้ำต่อ

แล้วคนที่เขาออกสตุ้งสตางค์ให้เนี่ย
เขาบอกกับลุงพลมาว่าเดี๋ยวสร้างเพิ่มให้อีก

โอ้โห วันนี้เราถามลุงพลด้วยนะว่า

มันเยอะขนาดนี้จนล้นทะลักแล้วเนี่ย

ผมพอแล้วผมไม่เอาแล้วผมหยุดแล้ว

แต่ดูตรงนี้ก่อนดูตรงคนที่มาเยี่ยมก่อนนะ
วันนี้มีพระมาด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ

บ้านลุงพลอยู่ที่บ้านกกอกอยู่ริมถนนเนี่ย
นี่ครับมากันสามรูปนะครับ
พระอาจารย์ทวีชัยคุณากโรเจ้าวาด
ที่พักสงเขาทองถ้ำน้ำทิก
อยู่ที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
มากับพระลูกวัดอีกสองรูป
บอกว่าต้องการมาให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตน
มาผูกข้อมือให้เพื่อความเป็นสุริมงคลกับครอบครัว
นี่ฮะแล้วพระทวีชัยก็มอบวัตถุมงคล
ให้กับลุงพลกับป้าแตนด้วย
มีพระสัพพัญญูเสวยวิมุติศุกร์
เป็นมวลสารประหลอดดำกายสิทธิ์สี่องค์
มอบให้ลุงพลป้าแตนแล้วก็ลูกชายสองคน
บอกว่ามีพุทธคุณป้องกันคนที่จะมาปองร้ายกับครอบครัวได้ มอบลูกตุ้มประหลอดดำกายสิทธิ์
พุทธคุณป้องกันผู้ประสงค์ร้าย
แล้วก็มีรูปพระพุทธเมตตา
บอกว่าเป็นพระพุทธเมตตาจากอินเดีย
ซึ่งมอบให้เป็นของขวัญในการขึ้นบ้านใหม่ให้กับลุงพลกับป้าแตน
นี่นะฮะพระอาจารย์ทวีชัยบอกว่าเดินทางมาวันนี้
ไม่ได้จะมาทำพิธีเกี่ยวกับศัยศาสตร์อะไรทั้งสิ้น
เพราะพระต้องเป็นกลาง ต้องปฏิบัติแค่ในกิจของสงฆ์
แค่มามอบของมาผูกแขนให้กำลังใจเท่านั้น
แล้วก็อวยพรให้กับครอบครัวลุงพลนะฮะ

นี่ฮะท่านก็บอกไว้ก่อน
ออกตัวไว้ก่อน เผื่อมีคนดูอยู่

นี่ฮะบอกว่าไม่เกี่ยวกับพิธีทางศัยศาสตร์อะไรทั้งสิ้น
แค่มาผูกข้อไม้ข้อมือให้กำลังใจ

แล้วบอกเดี๋ยวจะไปต่อบ้านพ่อแม่น้องชมพู่ด้วย
ไปสองบ้านนะฮะเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวท่านรอดูกันแล้วกัน
ตอนที่มีการพูดคุยกับลุงพลเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ

คุยให้ปลงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ให้ทำอะไรตามปกติใช้ชีวิตตามปกติ
จากการพูดคุยกับลุงพลทางพระอาจารย์ทวีชัย
บอกว่าเชื่อว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนซื่อเป็นคนตรงไปตรงมา
และไม่น่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตหรือหายตัวไปของน้องชมพู่
ตามคดีเนอะก็ไม่รู้ว่าก็
ให้มันขึ้นอยู่ขึ้นกับเจ้าหน้าที่แต่ว่าด้วยลักษณะแล้ว
คือชื่นชอบเห็นลุงพลเป็นคนพูดตรงไปตรงมาหน้าตาซื่อ

จะเป็นคนพูดเสียงดังและพูดตรงไปตรงมาซื่อ
แล้วก็ติดตามข่าวก็เลยแวะเวียนมาให้กำลังใจ
แล้วก็ออกจากบ้านลุงพลไปก็จะไปบ้านแม่น้องด้วย

เพราะว่าคือคนเรานะทั่วโลก
ไม่ใช่ว่าสถานที่บ้านกอกที่เดียวทั่วโลก
ก็คือใครทำอะไรย่อมรู้อยู่แก่ใจ
ไม่มีใครจะไปสามารถ รับรู้
ถึงว่ากฎหมายบ้านเมืองหรือว่าอะไรก็ตามที่ไม่เห็น
แต่ตัวเราเองความลับไม่มีในโลก
ไม่วันใดก็วันหนึ่งต้องถูกเปิดเผย
ถ้าเราเป็นผู้บริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์อยู่วันยังค่ำ
ไม่มีอะไรจะมาทำอันตรายอะไรเราได้
ส่วนเรื่องบ้านของลุงพลนะครับท่านผู้ชมครับ
ดูความคืบหน้าหน่อยนะครับตัวบ้านเนี่ยเสร็จแล้ว ค่ะ

ช่วงนี้ลุงพลกับป้าแตนแล้วก็ลูกสองคนไปนอนที่อื่นนะ
เพราะว่าที่บ้านยังนอนไม่ได้ตอนนั้นเทพื้นปูน

วันนี้ช่างไปทำห้องน้ำแล้วนะครับ
เอาอิดบล็อกไปก่อเป็นผนังห้องน้ำแล้วนะครับ
แล้วก็ทาสีด้านในตัวบ้านแล้วนะครับ
นี่ตรงนี้จุดห้องน้ำนะฮะก่ออิดบล็อกนะครับ
ด้านในตัวบ้านนี่ก็ทาสีเป็นสีโอรส
บอกว่าลุงพลกับป้าแตนเนี่ยบอกเอาไว้ก่อนแล้วว่าอยากได้สีนี้
ช่างบอกว่างานสร้างห้องน้ำกับทาสีบ้านทั้งภายในภายนอก
คาดว่าใช้เวลาประมาณสามวันนะครับ
หลังจากนั้นก็จะเรียบร้อย พอทาสีเสร็จห้องน้ำเสร็จ
ลุงพลกับป้าแตนก็สามารถกลับมานอนที่บ้านได้ทันที
นี่ฮะอันนี้ด้านในค่ะเดี๋ยวเสร็จด้านในก็ไปด้านนอกต่อ
นี่สีโอรสนะฮะ ค่ะ
ลุงพลกับป้าแตนบอกว่าคืออยากกลับเข้าไปอยู่บ้านแล้วอะค่ะ ครับ
ระหว่างรอบ้านเสร็จห้องน้ำเสร็จ ก็อยู่ที่ไหนก็ไม่สบายใจเหมือนอยู่บ้าน

ก็ถ้าเสร็จเรียบร้อยจะรีบกลับเข้ามาอยู่ที่บ้านค่ะ
ก็คุยกันอยู่กับป้าแตนนะคะว่าจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่วันไหนดี
คือในใจลุงพลก็อยากจะทำบุญในวันคล้ายวันเกิดก็คือสิบเจ็ดสิงหาคม
แต่ก็ต้องดูเลิกดูยามก่อนนะคะ
ลุงพลก็จะทำบุญวันเกิดกลับไปกราบพ่อแม่ที่จังหวัดสกลนครด้วย
แล้วถ้าบ้านเสร็จก็อาจจะมีการทำบุญในวันนั้นค่ะ
วันคล้ายวันเกิดเนี่ย ก็คือตั้งใจที่จะทำบุญอยู่แล้ว
ก็สิ่งของที่เป็นพวกหมอนพวกอะไรเนี่ยก็จะจัดจัดชุดจัดอะไรให้มันเรียบร้อย
แล้วก็จะเอาไปทำบุญที่วัดเพื่อที่จะต่อบุญต่อกุศลที่คนที่เขาให้สิ่งล้ำค่าเรามาครับประมาณนั้น
เรื่องการทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนี่ยก็ต้องดูดูเลิกดูวันที่ก่อนครับ
วันคล้ายวันเกิดก็เน้นเรื่องทำบุญครับทำบุญก็ ไปกราบพ่อกราบแม่ประมาณนี้ครับ
คือตอนนี้นะคะมีคนใจดีส่งของไปให้ลุงพลกับป้าแตนเยอะมากเต็มบ้านแล้วอะค่ะ
ลุงพลบอกว่าคนที่นำสิ่งของมาให้ของกินก็มีเฟอร์นิเจอร์ก็มีนะคะ
ก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมีแค่ครั้งเดียวคือตอนที่มีคนใจดีจากต่างประเทศนำมามอบให้หนึ่งคันรถแล้วก็มีของใช้ในบ้านด้วยนะคะ
ถ้าบ้านเสร็จเรียบร้อยก็จะขนสิ่งของเหล่านี้เข้าบ้านของบางอย่างที่ไม่ได้ใช้ลุงพลบอกว่าลุงพลเองก็นำไปบริจาคให้กับทางวัดทางโรงเรียนเพื่อให้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะ
คนก็ถามเยอะค่ะว่ามีคนใจดีให้กำลังใจลุงพลและส่งของส่งอะไรไปให้ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยเยอะมาก
ลุงพลอยากจะบอกไหมว่า พอได้แล้ว มันเยอะเกินไปแล้ว หยุดส่งสิ่งของอะไรมาให้แล้วได้ไหมลักษณะแบบนี้ค่ะ
ลุงพลบอกว่าคือจริงแล้วก็มีคนมีน้ำใจส่งของมาให้เยอะนะคะแต่อันไหนที่ลุงพลไม่ได้ใช้จริงลุงพลก็นำไปบริจาคต่อ
ถ้าจะให้บอกว่าพอแล้วไม่ต้องส่งอะไรมาแล้วลุงพลบอกว่าจะให้พูดแบบนี้มันก็ยากนะเพราะว่าคนที่เขาส่งมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้เนี่ยเขาก็ให้ด้วยใจเขามีน้ำใจอยากจะให้ลุงพลด้วยน้ำใจลุงพลบอกว่าถ้าปฏิเสธไปก็กลัวว่าจะเสียน้ำใจกันเปล่าๆอะค่ะ ครับ
ผมว่าตอนนี้มันเยอะเกินไหมก็มันน่าจะพอดีแล้วครับเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ครับน่าจะพอน่าจะพอที่จะต้องใช้ครับ ถ้ามาสมมติว่าถ้ามาอีกเนี่ย แล้วลุงใช้ไม่หมดจะมีการนำไปให้ใครบริจาคใครหรือ ก็ ก็ถ้าเป็นมีการส่งมาอีกก็คงจะเป็น น่าจะเป็นส่วนที่เป็นคนใช้ส่วนรวมได้ก็น่าจะเป็นวัดหรือแม้กระทั่งโรงเรียนที่
กว่าเรานะผมคิดว่าเขาน่าจะเขาน่าจะอยากจะช่วยในอีกหลายด้านครับ
มันไกลเกินฝันครับสำหรับผมเพราะว่าผมไม่คิดว่าผมจะได้บ้าน
สวยขนาดนี้ครับ ลูกชายดีใจไหมตอนนี้ ก็ดีใจครับเขาเข้ามาบ้าน
เมื่อวานเขาก็ ดีใจกระโดดดีใจตามภาษาเด็กนะครับ
อืมคือลุงพลบอกว่าเกรงว่าจะเสียน้ำใจใช่ไหม
ถ้าเกิดบอกบรรดาผู้ให้กำลังใจแฟนคลับเอฟซีลุงพลตอนนี้
แต่ผมว่าทุกคนเข้าใจ ถ้าลุงพลคิดว่าโอ้โหมันเยอะ
มันเกินความจำเป็นแล้วล่ะ เดี๋ยวรอให้จัดการข้าวของอะไรเสร็จ
ค่อยนำไปบริจาคให้วัดให้โรงเรียนเนี่ยแต่ถ้ายังมีคนมาอีกลุงพลก็บอกได้เลยใช่ไหม
ก็บอกเขาไปเลยว่าถ้าจะมาบริจาคให้ผมผมก็ไม่รับแล้ว
ผมไม่ไหวแล้วไม่มีที่จะเก็บที่จะไปวัดเลยก็แล้วกันอืม
ไปวัดไปโรงเรียนก่อนบริจาคเสร็จแล้วค่อยแวะมาบ้านผมค่ะ
หรือว่านัดผมไปเจอตรงนั้นก็ได้อย่างเงี้ยก็จะได้ไม่ต้องลำบากลุงพลในการที่จะต้อง
ขนไปอีกเที่ยวหนึ่งใช่ไหม ก็บอกเขาซะตอนนี้ไปเลยก็ได้ อืม นะคะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะก็มีเรื่องของกล้องวงจรปิดนะคะ ครับ
ว่าคุณผู้ชมจำได้นะคะก่อนหน้านี้หมอปลามือปราบสัมภเวษีที่ไปที่บ้านลุงพล
ก็ไปติดตั้งกล้องวงจรปิดให้แต่ลุงพลบอกว่าก็แค่รอบตัวบ้านนะคะ
แต่ลุงพลก็อยากจะติดเพิ่มที่ทางเข้าหน้าบ้านหลังห้องน้ำที่ติดกับสวนยาง
ข้างบ้านตรงล้าวไก่แล้วก็ภายในบ้านนะคะ
ลุงพลก็ยังกังวลใจกลัวจะมีผู้ที่ไม่ประสงค์ดีเข้ามาที่บ้าน
ลุงพลมองว่าลุงพลเองก็อยากจะป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนซึ่งก็มีคนใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
พร้อมที่จะติดตั้งกล้องวงจรปิดให้ลุงพลค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อจะติดอีกเหรอ
ขอเพิ่มอีกค่ะบางจุด ครับ
มีผู้ใจบุญท่านหนึ่งเนาะที่บอกผ่านอัพมาใช่ไหมครับ
ก็อยากจะบอกท่านด้วยนะว่าผมก็ต้องรอให้บ้านเสร็จสมบูรณ์
แล้วก็ผมเชื่อว่าผมจะต้องติดเพิ่มอีกเพราะว่าที่หมอปลามาติดให้ก็คงมันเป็นแค่รอบตัวบ้านครับ
ก็จะติดเพิ่มอีกหลายจุดอยู่ครับเช่นตรงไหนบ้างครับ
ก็น่าจะเป็นหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านห้องน้ำแล้วก็ด้านข้างที่อยู่ฝั่งนู้น
ก็น่าจะอีกหลายตัวอยู่ครับยิ่งติดมากเท่าไหร่ยิ่งปลอดภัยครับ
ก็คือที่จะติดเพิ่มก็คือยังเป็นกังวลเพราะว่าคดียังไม่จบถูกไหม
ครับครับเพราะว่าทุกอย่างถ้าเกิดมันยังไม่เคลียร์เนี่ย
ผมก็ต้องต้องติดครับเพราะว่าวัตถุประสงค์ที่ท่านช่วยมา
ก็อยากให้เราติดกล้องทีวีวงจรปิดครับก็เป็นเรื่องดีครับผม
ผมก็ต้องติดอยู่แล้วครับ อยากจะบอกอะไรกับคนใจดีไหม
ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับสำหรับสิ่งที่มอบให้
ผมเชื่อว่าอันนี้ทรงที่ท่านทำกับครอบครัวเราจะส่งผลให้ครอบครัวของท่าน
สูงขึ้นไปอีกแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นไปอีกครับ อืม ไปติดเพิ่มอีก
ใช่ค่ะเพื่อความปลอดภัยลุงพลบอกแบบนี้นะคะ
แต่ก็มีคนมอบมาให้นะฮะใช่ค่ะมีคนใจดี
ลุงพลก็เลยอ้าวก็เมื่อเขามอบมาให้แล้วก็ติดอืม
จะได้ทั่วถึงทุกจุดทุกมุมของบ้านไป ครับ ค่ะ ทีนี้ค่ะ
เรื่องของทางคดีนะคะวันนี้ก็วันที่เก้าสิบเอ็ดแล้วนะคะ
ทีมข่าวก็คุยกับลุงพลว่าเอ๊ะลุงพลมองยังไงบ้าง
ที่มีกระแสว่าคดีอาจจะสรุปว่าน้องชมพู่ขึ้นไปเสียชีวิต
บนภูเหล็กไฟเองลุงพลบอกว่าถ้าคดีสรุปมาแบบนั้น
ก็เป็นสิ่งที่ลุงพลทำใจยากเพราะตั้งแต่วันแรก
ลุงพลเชื่อว่ายังไงน้องชมพู่ก็ไม่สามารถขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้เองนะคะ
ครับทุกวันนี้ก็ยังเชื่อแบบนั้นอยู่เพราะภูเหล็กไฟ
เป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขาที่มีความชันลุงพลเคยเลี้ยงน้องชมพู่มา
น้องชมพู่เด็กผู้หญิงอายุแค่สามขวบตัวเล็กมาก
ถ้าน้องจะขึ้นไปเองจริงมันยากมากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
แต่ถ้าคดีสรุปแบบนั้นก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ชี้แจงให้ละเอียดด้วยว่า
น้องชมพู่ขึ้นไปเสียชีวิตเองบนนั้นได้ยังไง
ลุงพลบอกว่าอีกมุมหนึ่งก็เป็นการเคลียร์ให้กับลุงพลให้กับทางครอบครัวด้วย
ให้กับคนอื่นด้วยเพื่อยืนยันว่าไม่มีใครเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงอะนะคะ
ทีมข่าวก็ถามลุงพลว่าแล้วถ้าคดีสรุปไปอีกแบบ
ว่ามีคนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตแล้วไม่ได้ว่าอะไรลุงพลนะ
เราแค่ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ลองถามดูนะว่าถ้าสมมุติ
มันแบบโอ้โหหวยมาลงที่ลุงพลเนี่ยลุงพลจะทำยังไง
ลุงพลบอกว่าก็ถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็พร้อมจะสู้คดีนะคะ
ตั้งแต่วันแรกที่ลุงพลเคยยืนยันว่าลุงพลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการเสียชีวิตของน้องชมพู่จนถึงวันนี้เก้าสิบเอ็ดวันแล้ว
ลุงพลก็ยืนยันคำเดิมว่าลุงพลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการเสียชีวิตของน้องชมพู่จริง
ยังพูดยืนยันคำเดิมนะครับว่ามันทำใจยาก
สำหรับผมนะทำใจยากมากเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่สูงมาก
ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งผู้สื่อข่าวที่ขึ้นไปกันก็
คือช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่ร้อนมาก

เรียกได้ว่าไม่แทบจะไม่เชื่อเลย
จะไม่เชื่อครับลึกแทบจะไม่เชื่อเลยผม
เรื่องความคิดของผมคือผมแทบจะไม่เชื่อเลย
นิสัยชมพู่แล้วชมพู่มาอยู่ที่บ้านเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็ขึ้นตะแค่ที่เป็นตะแค่ที่นอนอะนะ
เขาก็ขึ้นขึ้นนี่ก็ยากลำบากแล้วชมพู่น่ะ
เขาเป็นคนเด็กตัวเล็กตัวไม่ใหญ่มาก

ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ไม่สรุปหรือว่าพูดอะไรที่ให้ผมรู้สึกดีกับครอบครัวเรา

ถ้าเจ้าหน้าที่ออกมาพูดในสิ่งที่ทำให้พ่อแม่เขาสบายใจ
ซึ่งเราก็เป็นญาติกับเขาเนี่ยต้องเคลียร์เรื่องปัญหาตรงนี้ให้มันให้มันเคลียร์
เพราะว่าผมจะได้อยู่กับญาติเราแล้วก็อยู่ในสังคมได้ต่อไป
ก็คงต้องต่อสู้ครับต้องต่อสู้ต่อไป
เพราะว่าเราก็ไม่อยากจะตกเป็นแพ้หรือตกเป็นตาบาปตลอดชีวิต
ถ้าเกิดว่าสิ่งต่างมันไม่เคลียร์จริงเราก็ต้องต่อสู้ต่อไปครับ
เราก็มั่นใจตัวเรามาโดยตลอดอยู่แล้วว่าเราไม่มีส่วนรู้เห็น
หรือว่ามีส่วนอะไรเกี่ยวข้องกับคดีชมพู่เพราะว่า เราก็ได้ช่วย ครอบครัวชมพู่มาโดยตลอด
คือในมุมของลุงพลเนี่ยมองว่าแม้ว่าทางคดีตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครเลย

แม้แต่ตัวลุงพลนี่ก็ไม่ได้เป็นผู้ต้องหาเป็นผู้ต้องสงสัยอะไรทั้งสิ้น
แค่มาสอบถามข้อมูลมาเก็บหลักฐานอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
แต่ในมุมลุงพลเนี่ยมองว่าถ้าคดีมันยังยืดเยื้ออย่างนี้
หรือจะต้องพักคดีเอาไว้ก่อนเนี่ยยังไงช่วยเคลียร์ให้ชัดหน่อยก็แล้วกัน
ว่าใครเกี่ยวใครไม่เกี่ยวไปถึงไหนอะไรยังไง
เพราะไม่ใช่แค่ว่าตัวลุงพลเองเขาจะได้อยู่อย่างสบายใจ
แต่เขาก็จะได้ไปคุยกับญาติพี่น้องกับฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่ได้อย่างสนิทใจ
โดยไม่ต้องเคลือบแคลงต่อกันอะไรประมาณอย่างนั้น
นี่นะฮะแต่ว่าสิ่งของต่างที่ท่านเห็นอย่างนี้
มันก็สืบเนื่องมาตั้งแต่วันแรกที่เราเห็นข่าวคดีน้องชมพู่อะใช่ไหม
ตั้งแต่วันที่ไปพบศพตอนค่ำที่ภูเหล็กไฟ
วันที่สิบสี่พฤษภาคม คนก็จะเห็นภาพลุงพลขึ้นไป
แล้วก็ พาศพส่งไปชนะสูตรรอบสองที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
จนกระทั่งสุดท้ายก็เนี่ยฮะ มีคำถามมาจากทางฝั่ง
แม่น้องชมพู่ว่าเออตกลงช่วงวันนั้น๑๑พฤษภาคม
มีอยู่ช่วงนึงไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง

ท่านผู้ชมครับพระที่มาที่บ้านลุงพลในวันนี้สามรูป
หลังจากบ้านลุงพลเสร็จก็มาที่นี่ต่อครับบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
นายอนามัยนางสาวิตรีวงศรีชานะครับก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านลุงพลมากนักนะครับ
ไม่ถึงกิโลฮะอยู่ในบ้านกอกด้วยกันนี่แหละ
มาเยี่ยมให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ด้วยนะครับพระจากอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
โดยได้ทำพิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณของน้องชมพู่ด้วย
พร้อมกับบอกให้พ่อกับแม่น้องชมพู่อดทนต่อสู้กับอุปสรรคต่าง
เพื่อให้ผ่านพ้นไปให้ได้ หลังจากเสร็จพิธีพ่อแม่น้องชมพู่
กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับลูกสาวด้วย
หลังจากนั้นนะครับก่อนที่พระท่านจะเดินทางกลับได้มอบวัตถุมงคล
เป็นลูกตุ้มปลอดกายสิทธิ์เป็นมวลของเหล็ก
ไหลซึ่งมีพุทธคุณป้องกันมนต์ดำศัยศาสตร์
ป้องกันคนคิดไม่ดีมาทำร้ายมอบให้กับพ่อกับแม่น้องชมพู่
นะครับ แล้วก็มอบ พระสัพพัญญูเสวยวิมุติสุข
มวลสารประหลอดดำกายสิทธิ์แล้วก็รูปพระพุทธเมตตาสามใบจากอินเดีย
เพื่อความเป็นสุริมงคลให้กับครอบครัวของน้องชมพู่ด้วย ค่ะ
ก็เหมือนที่ท่านบอกว่าท่านจะมาทั้งสองบ้านนั่นแหละ ใช่ค่ะ
คดีของน้องชมพู่เราก็จะติดตามเฉพาะความเคลื่อนไหวในแต่ละวันที่เกิดขึ้นจริง
ในพื้นที่บ้านกกอกที่มุกดาหารความคืบหน้าทางคดีทีมข่าวก็ไปคุยกับตำรวจมาให้นะคะ
พอไปที่บ้านพ่อแม่ของน้องชมพู่อะค่ะทีมข่าวก็ได้มีโอกาสคุยเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญร้อยวันให้กับน้องชมพู่
พ่อของน้องชมพู่ก็ได้มีการนำจอบมาขุดดินที่พื้นบ้านแล้วก็บอกว่าตั้งใจจะเทปูนที่พื้นบ้านใหม่มาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสทำสักที
อีกเก้าวันก็จะครบร้อยวันน้องชมพู่แล้วนะคะที่บ้านจะทำบุญใหญ่ให้กับน้องชมพู่
ก็คือวันที่สิบเก้าสิงหาคมนะคะก็เดี๋ยวจะมีคนเดินทางมาที่บ้านค่อนข้างเยอะ
ก็เลยถือโอกาสนี้เทปูนปูพื้นบ้านใหม่เพื่อที่คนที่เดินทางมาร่วมทำบุญร้อยวันน้องชมพู่จะได้มีที่นั่งมากยิ่งขึ้น
กับแม่ของน้องชมพู่บอกว่าตั้งใจทำบุญและคิดถึงลูกสาวมากตลอดสามเดือนที่ผ่านมาแต่ละวันผ่านไปช้าจริง
ในวันที่ไม่มีน้องชมพู่แล้วชีวิตทุกชีวิตก็ต้องเดินหน้ากันต่อไป
ก็ต้องทำงานกันต่อไปก็ต้องอดทนสู้กันต่อไปไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงลูกนะคะ
วันนี้ก็มีคนที่ไปให้กำลังใจพ่อกับแม่ของน้องชมพู่เช่นเดียวกัน
อย่างกลุ่มนี้นะคะมาจากจังหวัดนครพนมไปให้กำลังใจค่ะ
นายธีธวัฒน์บอกว่าตัวเองเนี่ยรับหน้าที่มาจากแฟนเพจ
คนรักพ่อแม่น้องชมพู่เขามีแฟนเพจนะคะ
เขาบอกว่าเป็นกลุ่มเล็กค่ะเขาเป็นตัวแทนมาให้กำลังใจ
นำรูปถ่ายน้องชมพู่มาให้ครับนี่นะคะแล้วก็มีความคิดเห็นจากคนที่รักพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ยค่ะ
เขาก็ใส่กรอบมาให้เลยมีแปดรูปค่ะเป็นภาพถ่ายน้องชมพู่สามรูป
อีกห้ารูปเป็นข้อความส่งกำลังใจของสมาชิกในกลุ่มที่พิมพ์ส่งให้นะคะ
ข้อความส่วนใหญ่เป็นคำพูดที่ให้กำลังใจเพื่อที่ว่าเมื่อโดนกระแสสังคมเข้าใจผิด
หรือรู้สึกท้อแท้ได้อ่านข้อความเหล่านี้
อาจจะทำให้พ่อแม่ของน้องชมพู่มีกำลังใจมากขึ้น
อย่างน้อยก็มีคนกลุ่มนึงอาจจะเป็นกลุ่มเล็กที่อยู่เคียงข้างและให้กำลังใจพ่อแม่ของน้องชมพู่ค่ะ
ติดตามข่าวเหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกสงสารคุณแม่เนอะ
ก็คือมาให้กำลังใจนะครับวันนี้ อ่าแล้วก็จาก กลุ่มของผมด้วยนะครับ
ที่มีคนคิดเหมือนกันนะครับให้ดูไปได้ไหมอ่า
ก็คือเราคอมเมนต์เราก็คือคอมเมนต์ในกลุ่มให้กำลังใจคุณแม่เนาะ แล้วก็
เอามาให้คุณแม่ดูนะครับเนี่ยให้แม่มีกำลังใจนะครับ
ว่ายังมีคนคนไทยอีกไม่น้อยนะครับยังให้กำลังใจอยู่เนอะ
แค่เขาบางทีเขายังไม่อยากแสดงตัวเนอะคือเขาเป็นแม่นะผมดูเนอะ
ความเป็นแม่เขาก็นะครับก็คือก็ดูตามที่เห็นนะครับ
เขาเป็นแม่ มันไม่ได้ง่ายนะครับจะจะมาเป็นข่าว
จะไปวางแผนฆ่าลูกอะไรประมาณนี้เนาะมันมันยากอยู่นะครับ
คอมเมนต์ต่างต่างไปเอามาจากไหนล่ะครับพี่ ก็เพื่อนในกลุ่มนี่แหละครับผม
ในกลุ่มที่มีความคิดเดียวกันนะครับ
เราก็ช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณแม่เนาะเพราะว่าถึงแม้คนส่วนใหญ่
คิดอย่างนั้นแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เรื่องราวมันก็ยังไม่จบนะครับ
คุณจะไปพึ่งว่าใครผิดใครถูกเนาะอ่าเรื่องละคดีมันยังเดินอยู่นะครับอืม
กรอบรูปสามรูปที่เป็นรูปของน้องชมพู่อะค่ะกลุ่มแฟนคลับเขาบอกว่า
เป็นรูปที่พ่อแม่ของน้องชมพู่มักจะนำให้ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีได้ดูอยู่บ่อย
เขาชอบรูปทั้งสามรูปนี้เพราะว่าเห็นความน่ารักสดใสของน้องชมพู่
ก็เลยใส่กรอบมาให้คุณพ่อคุณแม่ของน้องชมพู่แบบนี้ค่ะหนึ่งในสามรูปมีอยู่รูปหนึ่งนะคะ
คุณผู้ชมที่แม่ของน้องชมพู่บอกว่าชอบมากเป็นรูปที่น้องชมพู่ถ่ายคู่กับน้องสดิ้งพี่สาว
รูปนี้ค่ะคือแม่เป็นคนถ่ายนะคะในช่วงวันแม่ของปีที่แล้ว
คือลูกกลับมาจากโรงเรียนน้องสดิ้งกับน้องชมพู่นำดอกมะลิมาไหว้แม่เนื่องในวันแม่เมื่อปีที่แล้ว
ภาพนี้ แม่บอกจำได้ดีจริงเป็นภาพความทรงจำที่ไม่เคยลืมค่ะ
แม่ของน้องชมพู่บอกกับนฤทธิ์ทีมข่าวของเรานะคะว่าภาพนี้ถ่ายไว้ในวันที่น้องชมพู่อายุเกือบสามขวบเพิ่งจะรู้จักวันแม่เพิ่งรู้ภาษาว่าวันแม่เป็นยังไงซึ่งนึกย้อนกลับไปก็อดคิดถึงไม่ได้จริงๆ น้องชมพู่ได้มีโอกาสไหว้แม่เนื่องในวันแม่ ครับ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
ฝาผนังข้างบ้านนะคะถ้าหากว่ามีใครมาหาที่บ้านมาให้กำลังใจหรือนักข่าวมาทำข่าวก็ได้เห็นความน่ารักของน้องชมพู่ไปด้วยกันค่ะ ครับ ท่านผู้ชมครับเราก็พยายามที่จะตรวจสอบแล้วก็สอบถามความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจนะฮะ พร้อมๆกับการ ลองดูร่องรอยต่างๆหรือว่าความเป็นไปได้ต่างๆควบคู่ไปกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วก็บรรยากาศต่างๆในพื้นที่บ้านกกอก ใช่ค่ะ
ตอนนี้มันมีข้อมูลล่าสุดที่ทางชุดคลี่คลายคดีเองก็กำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
ว่าช่วงที่ไปพบศพน้องชมพู่แล้วหลักฐานต่างที่เป็นหลักฐานแวดล้อม
ที่อยู่ที่น้องชมพู่นะฮะที่เสียชีวิตอยู่ที่ภูเหล็กไฟแล้วพบศพ
เมื่อค่ำสิบสี่พฤษภาคมเนี่ยนอกจากที่บริเวณเท้าของน้องชมพู่
จะมีลักษณะรอยสีดำคล้ายกับรอยไหม้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ยังมี ลักษณะเหมือนกับมีเศษดินติดอยู่ที่เท้าด้วย นะฮะ ซึ่งเศษดินตรงนี้
ถ้าท่านย้อนไปในช่วงที่มีการ
หลังจากพบศพน้องชมพู่
หรือว่าช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้วยังหาไม่เจอเนี่ยนะ
ยายจำลองซึ่งมีไร่มันสำปะหลัง
อยู่ด้านหลังบ้านห่างจากบ้านน้องชมพู่สักสองถึงสามร้อยเมตรเนี่ย

สิ้นสุดอยู่ตรงจุดที่ไร่มันสำปะหลังของยาย
นี่ฮะตอนนั้นเราก็เคยไปดูพื้นที่

บอกว่าเนี่ยตอนที่ตามหากันเนี่ยมันมีจุดตรงเนี้ย
มีรอยเท้าเด็กเหมือนกับเดินมาแล้วมันก็หายไปเลย
แสดงว่าจะต้องมีคนมาอุ้มต่อไปจากตรงนี้อีกหรือเปล่า

เมื่อวานนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามทดลองนะครับทุกผู้ชมครับ
ลองดูซิว่า ถ้าเกิดว่า รอยเท้าของเด็กจะหายไปจากตรงนี้นะครับแล้วก็ถูกอุ้มไปนะครับ
ในช่วงเวลานั้นอาจจะใส่รองเท้า แล้วรองเท้าหลุด แล้วเดินมาอีกแป๊บนึงแล้วก็ถูกอุ้มไปแบบเนี้ย
ถ้าคุณกิติศักดิ์ ทดลองเดินจาก ไร่มันสำปะหลังของยายจำลองจุดที่เจอรอยเท้าแล้วเดินไปถึงบนเขาภูเหล็กไฟผ่านป่าเพก แล้วก็ผ่านตามทางไปแล้วเหยียบดินนะบางจุดก็เป็นดินลักษณะร่วนบางจุดก็เป็นดินเหนียว เดินไปเรื่อยๆเพื่อจะมุ่งไปยังจุดที่เจอศพน้องชมพู่นะ ผ่านเส้นทางที่มีเส้นทางทาง

ในวันที่เจอศพนอกจากรอยไหม้ที่เท้าข้อเท้านะฮะมีรอยดินติดอยู่ที่เท้าด้วยนะครับแต่ลองเดินแล้วเออมันก็ไม่ติดค่ะนะฮะหรือสภาพดินวันนั้นกับสภาพดินวันนี้มันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้หรือน้องชมพู่อาจจะเป็นรอยดินตรงจุดไหนอะไรยังไงอันนี้มันก็ยากจะคาดเดานะครับวันนี้คุณนฤทธิ์บุญน
ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน น้องชมพู่ตรงจุดบ้านน้าตายอะ ที่น้องชมพู่บอกกับพี่สดิ้งว่าไม่ดู ยูทูบ แล้วขอไปขุดดินเล่นใต้ต้นมะม่วงตรงนี้ฮะ ตรงนี้นะครับคุณนฤทธิ์ก็ลองเลยนะครับ ถ้าน้องนั่งเล่นแล้วใส่รองเท้าอยู่ตอนนั้น แล้วถ้ามีคนร้ายมาพาตัวโดยอุ้มไปนะครับพออุ้มไปแล้ว ถ้าเอาแบบลับตาคนห่างจากบ้านสักห้าสิบเมตรเนี่ย จะไม่เจอใคร
คนจะเห็นยากมาก จุดนั้นน้องอาจจะดิ้น จนรองเท้าหลุดก็ได้ถ้าถูกอุ้มไป ค่ะนี่นฤทธิ์ก็เลยพยายามใส่รองเท้าแตะ คล้ายๆกับลักษณะที่น้องชมพู่ใส่รองเท้าแตะอะค่ะเหมือนที่คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกรองเท้าที่เจออยู่บนภูเหล็กไฟเป็นรองเท้าแตะที่เวลาน้องชมพู่ใส่แล้วเนี่ยมันจะใหญ่เกินเท้า นิ้ว เท้าเลยจะยื่นโผล่ ครับ แบบนี้ เลย

ก็เลยเห็นดินติดอยู่นี่นะฮะจะเป็นไปได้ไหม ลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูคุณนฤทธิ์นะฮะ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวพยายามตั้งสองข้อสังเกตนะครับว่าเป็นไปได้หรือไม่นะครับวันที่น้องชมพู่หายตัวไปคนร้ายมีการอุ้มน้องชมพู่จากจุดใต้ต้นมะม่วงนะครับอุ้มมาถึงประมาณจุดตรงนี้นะครับซึ่งเป็นจุดที่ลับตาคนแล้วน้องชมพู่นั้นมีการดิ้นแล้วก็ทำรองเท้าหล่นแต่ด้วยความที่พื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับค่อนข้างลับตา
คนร้ายเลยเก็บรองเท้าน้อง และพาน้องชมพู่อุ้มและเดินต่อไป จนถึงสวนไร่มันสำปะหลังครับ เส้นทางนี้นะครับจะตรงขึ้นไปยังภูเหล็กไฟได้เลยนะครับ ส่วนลักษณะเส้นทางนะครับ หากคุณผู้ชมดูนะครับ จะมีลักษณะเส้นทางที่ค่อนข้างที่จะ ขรุขระนะครับ ซึ่งหากน้องชมพู่จะเดินมานะครับ คิดว่าเป็นไปได้ยากพอสมควรครับ เพราะว่าน้องชมพู่เนี่ยเป็นเด็กที่ติดรองเท้า แล้วก็มักจะ

ก็จะใส่รองเท้าตลอดติดรองเท้ามากเนี่ย จะเดินไหวหรือนี่นะฮะ ค่ะ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินขึ้นเขามาระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเมตรขึ้นได้เลยนะฮะ ลักษณะดินแล้วก็หินที่เป็นทางขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะครับค่อนข้างที่มีลักษณะที่ค่อนข้างแหลมแหลมคมเลยฮะดูฮะ เดินลำบากมากครับถ้าเกิดว่า น้องชมพู่เดินขึ้นบนภูเขาได้จริงๆนะครับ ผมว่ามันน่าจะค่อนข้างยากพอสมควร

ไม่ถึง ทำให้ดินจะมีความชุ่มชื้นมากกว่าดินที่ไร่มันสำปะหลัง เหยียบแล้วจะมีเศษดินเหนียวเกาะเท้าเล็กน้อย บางจุดลักษณะดินจะเป็นสีดำ บางจุดลักษณะพื้นที่ตรงนั้นก็จะเหมือนกับ มีการเผามีการจุดไฟอะไรพวกนี้ก็มี ทำให้เหยียบแล้วอาจมีเศษเขม่าวดำติดเท้าอันนี้เป็น

กกอกครับซึ่งอยู่ท้ายสวน ยางพารานะครับวันนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยก็จะมาจำลองเหตุการณ์ด้วยการแบกกระสอบปุ๋ยซึ่งมีน้ำหนักเท่ากับตัวน้องชมพู่เนี่ยเราจะเดินตรงไปเลยนะครับซึ่งเส้นทางข้างหลังผมเนี่ยเป็นทางลัดที่ไปยังถ้ำน้ำลอดครับซึ่งมีระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรเดี๋ยวเราจะจับเวลาด้วยว่า จะใช้ระยะเวลาประมาณกี่นาทีนะครับผมเดี๋ยวไปอะไรครับผม
นี่นะคะ กิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขนะคะตินักข่าวของเราก็เลยลองสำรวจเส้นทางแล้วก็จำลองเหตุการณ์ไปด้วยในตัวนะคะ
เส้นทางที่เดินในวันนี้ค่ะช่วงแรกประมาณสองร้อยเมตรก็ไม่มีความลาดชันอะไรมากนักนะคะ
ต้องเดินผ่านป่าเพกขึ้นไปก็ผ่านไปสักสองร้อยเมตรแรก ก็ยังเดินไปเรื่อยๆได้
สองร้อยเมตรถัดไปก็เริ่มลาดชัน ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องศาได้นะคะ
ก็มีก้อนหินนี่ค่ะ แต่ระยะที่มีก้อนหินแล้วก็ที่เป็นทางชันแบบเนี้ย
ไม่ค่อยไกลมาก แล้วก็เดินไปเรื่อยเรื่อยเริ่มชันมากขึ้น สี่สิบถึงหกสิบ องศาแล้วหินแบบ ครับ
เล็กหินใหญ่ซอกหินเต็มไปหมดเลยเส้นทางตรงนี้ระยะทางประมาณร้อยเมตร
ติบอกว่าโอ้โหต้องใช้กำลังขาเยอะเลยค่ะ
ชันตรงนี้อยู่ที่ห้าสิบองศาจะเป็นซอกหินเป็นทางเดินเข้ามาครับเป็นก้อนหินสองฝั่ง ผมจะขึ้นไง นี่ก็ ชันอีกแล้วนะครับ

จะมีแต่ความชันนะครับ เดินค่อนข้างจะลำบากหน่อย

ผมก็เดินมาถึงตรงบริเวณนี้ จะเห็นว่าชันมากนะครับผม
ชันจริงๆ แล้วก็เต็มไปด้วยก้อนหิน
ชันมากๆ อีกไม่กี่อึดใจเราก็จะ ถึง
รอดรอดละ นี่นะครับ ทางเดินก็จะเป็นแบบนี้ ทำซอกถึงบ้าน
คุณผู้ชมคะแต่พอผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ก็จะเริ่มเดิน
สะดวกมากขึ้นนะคะก็เดินผ่านทางน้ำไหล ทีมข่าวเดิน
ไปถึงที่ถ้ำน้ำลอดระยะทางหนึ่งกิโลใช้เวลา

เดินทั้งหมดสิบห้านาที ทีมข่าวของเราก็ลงไปในถ้ำน้ำ
อดไปเก็บดินที่อยู่ในถ้ำออกมาดูนะคะข้อมูลจาก
ตำรวจบอกว่าดินในถ้ำคล้ายกับดินที่เจอบนฝาเท้าของ
น้องชมพู่ที่ถูกพบเป็นศพอยู่บนภูเหล็กไฟอะค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ทีมข่าวของเราเนี่ย ก็เดินมา
ถึงตรงบริเวณถ้ำน้ำรอดแล้วครับ ในระยะทางหนึ่งกิโล
เมตรจาก จุดที่เราเริ่มสตาร์ทจนมาถึงตรงเนี้ยเราใช้เวลาเดิน แบก
กระสอบปุ๋ยอะ ใช้เวลาไปทั้งหมด
นาทีสิบวินาทีนะครับ เดี๋ยวจากเนี้ยเราจะลงไป ที่
ภายในถ้ำน้ำรอดนะครับเพื่อไปนำดินในถ้ำน้ำรอด
ขึ้นมาซึ่งวันนั้นที่ทีมข่าวมาเนี่ย เราก็บอกไปแล้ว
ว่าดินตรงเนี้ยตำรวจบอกกับเราว่าดินในถ้ำเนี่ยมี
ความคล้ายกับดินที่อยู่ที่ฝ่าเท้าของน้องชมพู่ที่
พบเป็นศพอยู่บนภูเหล็กไฟครับเดี๋ยวเรา ลงไปเอา

นี่นะคะดินที่อยู่ในถ้ำน้ำลอดที่ติไปเก็บมา
ค่ะลักษณะของดินก็เป็นดินทรายเปียกน้ำก็ใส่ถุง
ลาสติกนะคะแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่อุทยานช่วยดู
แล้วก็ถามว่าเอ๊ะดินตรงเนี้ยในถ้ำน้ำลอดเนี่ยเหมือน
กับดินในสวนมันสำปะหลังหรือดินที่อยู่บนภูเหล็ก
ไฟหรือเปล่า นายกรีธาพลพรหมสาขานนครเจ้าหน้าที่ ครับ
อุทยานแห่งชาติภูผายนที่ขึ้นไปด้วยกันนะคะกับ
ทีมข่าวของเราก็บอกว่าดินบนภูเหล็กไฟจะเป็นดินร่วน
นเม็ดทรายและเม็ดกรวดจะแตกต่างกับดินที่อยู่ใน
ไร่มันสัมปะหลังและแตกต่างจากดินที่อยู่ในถ้ำลอด
เพราะดินในป่ามันกับในถ้ำน้ำลอดเนี่ยจะเป็นดิน
ทรายสีแดงหากเดินไปเหยียบก็จะติดเท้าดินที่ติเก็บ
ขึ้นมาให้เจ้าหน้าที่ดูอะค่ะมันเปียกน้ำเพราะว่าเป็น
ช่วงหน้าฝนแต่ช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไปดินในถ้ำน้ำ
อดจะแห้งและมีสีแดงค่ะ
พี่ปกติเนี่ยดินดินดินนี่นะพี่ดินอันนี้ผมเก็บ
ขึ้นมาจากในถ้ำนะปกติถ้ามันเป็นหน้าร้อนหน้าแรง
ดินตรงเนี้ยภายในนี้มันจะเป็นลักษณะเป็น
สียังไงครับผม หมายถึงหน้าแล้งแล้วมันจะแห้งนะครับ
มันจะเป็นออกสีแดงแดงครับครับออกสีแดงแดงเป็นเหมือน
ทรายเลยครับครับผมก็เป็นทรายที่ไหลลงจากภูเขาเนี่ย
อืม ถ้าหากว่าเดินถ้ามันแห้งมันจะติดติดติด
เท้าไหม ถ้ามีถ้าถ้าหมายถึงว่าเท้าเปียกมีเหงื่อ
มีอะไรมันก็ติดอ่าฮะแต่แต่ติดติดถ้าเราเดินไปหน่อย
ก็หลุดออกหมด เส้นทางที่เดินในวันนี้นะคะก็ลาดชัน
แล้วก็เดินยากก็ระยะทางหนึ่งกิโลแต่ว่าชาวบ้านที่เดินหา
ของป่าก็บอกว่าก็เดินค่อนข้างยากแต่ก็เดินได้นะคะ
ทีมข่าวก็ถามเจ้าหน้าที่ว่าถ้าสมมุตินะคะถ้าคนร้ายจะ
นำน้องชมพู่มาซ่อนอยู่ที่ถ้ำน้ำลอดโอกาสที่คนร้าย
จะเดินจะใช้เส้นทางไหนเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าคนร้ายน่า
จะเลือกใช้เส้นทางที่เดินวันนี้ล่ะค่ะที่เจ้าหน้าที่
เดินกับติวันนี้เลยคาดว่าถ้านะถ้าสมมุติเป็นอย่างนั้น
จริงก็อาจจะใช้เส้นทางนี้แหละเพราะว่าเส้นทาง
ตรงเนี้ยหลบคนได้คนไม่พลุกพลาดด้วยนะคะ อืม
แต่แต่ผมคิดว่าถ้าถ้าเป็นการเอาคนไปซ่อนไปอะไรต้อง
ต้องหลบคนหลบอะไรในเส้นเส้นที่เรารัดขึ้นมาเนี่ยมันจะ
น่าจะมันจะคนไม่ค่อยเห็นไม่ไม่มีคนพลุก
ผ่านนะครับถ้าทำเวลาถ้าใช้เวลามันก็เป็นคนต้อง
แรงหน่อยครับแล้วก็เชี่ยวชาญในการเดินป่าด้วย
ท่านผู้ชมครับวันนี้เก้าสิบเอ็ดวันคดีน้องชมพู่
นะฮะถ้านับตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่เด็กหญิง
วัยสามขวบคนนี้หายตัวไปจากบ้านนะวันนี้เก้าสิบเอ็ด
วัน ท่านมีคำถามแน่นอนเหมือนกับเราละฮะที่มีคำถาม
ว่าความคืบหน้าทางคดีณขณะนี้ไปถึงไหนอย่างไร
แล้ว เราตรวจสอบไปยังชุดคลี่คลายคดีนะครับเราได้
ข้อมูลล่าสุดมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ตำรวจชุด
คลี่คลายคดียืนยันกับเราว่า ได้แบ่งกำลังแล้วก็
แกะรอยหาพยานหลักฐานทุกวันนะครับ ตั้งแต่วัน
แรกจนถึงวันนี้นะครับไม่เคยหยุดเลยนะ แม้ว่าคดี
จะดูเหมือนว่ามีความล่าช้าแต่ที่ต้องล่าช้าก็เพราะ
ว่า ต้องทำทุกอย่างด้วยความรอบครอบ เพราะหากยังไม่
สามารถจับคนผิดมาลงโทษได้เนี่ยจะทำให้เด็กคน
อื่นในหมู่บ้านอยู่ในความเสี่ยงค่ะเพราะฉะนั้น
ตำรวจก็เลยบอกว่ายังไงก็หยุดไม่ได้นะครับผล
การชนะสูตรศพของน้องชมพู่ตำรวจบอกว่ามันแน่
ชัดว่าน้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิตด้วยตัวเองไม่มีใคร
ทำร้ายร่างกายค่ะแต่คำถามก็คือใครเป็นคนพาเด็กขึ้น
ไปทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟหรือไม่ ตรงนี้ตำรวจจะต้อง
หาคำตอบให้ได้ต้องคลี่คลายให้ได้ แล้วถ้ามีคนพา
เด็กไปจากบ้านไปทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟแล้วเด็กเสีย
ชีวิต ต่อจะให้เสียชีวิตด้วยตัวเองก็แล้วแต่แต่มี
คนพาไปแล้วไปทิ้งไว้เนี่ย คนคนนั้นคือใครแล้วมี
เจตนาอะไร ตำรวจกำลังต่อจิ๊กซออยู่กำลังเชื่อมโย
เหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ตอนนี้พยายามหาข้อมูลหลักฐานเพิ่ม
ทุกวัน ชุดคลี่คลายคดีบอกกับเรานะครับบอกกับทีม
ข่าวไทยรัฐทีวียอมรับว่าการหาหลักฐานในคดีนี้
ค่อนข้างยากลำบาก เพราะหลักฐานบางส่วน ถูกทำลายไป
แล้ว แล้วการหาพยานหลักฐานเพิ่ม ก็ยังเป็นไปด้วยความ
ยากลำบากค่ะเพราะฉะนั้นมันก็ยากแต่ต้องทำด้วย
ความรอบครอบก็เลยต้องใช้เวลา เรื่องที่ว่าจะมีการ
ปิดสำนวนชนะสูตรตามกระบวนการยุติธรรมหรือว่าพัก
คดีไว้ก่อนหรือเปล่า เพื่อรอการหาหลักฐานใหม่เพิ่ม
เติม ตรงนี้ตำรวจชุดคลี่คลายคดีมองว่ายิ่งทำให้
การทำงานมันจะยากไปอีกนะฮะถ้าจะต้องไปพักคดี
ก่อนเนื่องจากพยานหลักฐานเดี๋ยวมันจะหายไปตาม
ระยะเวลาเข้าไปอีก ดังนั้นก็เลยหยุดไม่ได้ต้องทำคดี
ต่อไป แล้วก็ยืนยันว่าหากตำรวจมีพยานหลักฐานแน่นหนา
เมื่อไหร่ ออกหมายจับคนร้ายจับตัวแน่แต่จะไม่จับแพ้ นั่น
ก็คือจะเอาจนชัดเอาจนหลักฐานแน่นอนนะครับแล้วถึงจะ
ขอสารออกหมายจับคนร้ายแล้วไปจับจะไม่มีการจับแพ้แน่
นอน หลักฐานในคดีน้องชมพู่ถ้าเราย้อนไปตั้งแต่วันแรกเลย
นะครับทุกผู้ชมครับสิบสี่พฤษภาคมที่พบศพน้องชมพู่ถูกทิ้ง
บนภูเหล็กไฟประมาณทุ่มหนึ่งที่ไปเจอศพหลักฐานชิ้นแรก
ที่เจอที่มีคนไปเจอก่อนเนี่ยนะฮะแล้วก็บอกกันว่าเออเจอรองเท้าแตะเนี่ย
ครับรองเท้าแตะของน้องชมพู่คู่นี้ วางไว้ใต้โขดหินแถว
วจุดที่เจอศพ ไม่ห่างกันนะครับห่างจากจุดที่เจอศพประมาณ
แค่สิบห้าเมตรเท่านั้นแต่ตอนแรกเนี่ยไม่ได้วางเป็นระเบียบแบบนี้
ตรงนี้เขามาจับวางกันอีกทีนึงนะครับ หลักฐานชิ้นที่
ที่เจอในวันนั้นนะครับก็คือกางเกงของน้องชมพู่ที่ใส่ไป
ตั้งแต่วันที่อยู่ที่บ้านสิบเอ็ดพฤษภาคม ถูกทิ้งเอาไว้ใต้ซอก
หินใหญ่ ห่างจากจุดที่เจอรองเท้าประมาณห้าถึงหกเมตร ห่างจากจุด
ที่เจอศพน้องชมพู่ประมาณสิบห้าเมตรศพน้องชมพู่อยู่ในสภาพ
ไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะฮะ เสื้อของน้องเนี่ยยังไม่เจอ ตั้งแต่วันนั้น ค่ะ อืม
วันนี้ยังไม่เจอเลยนะครับ ในวันนั้นเจ้าหน้าที่ยังพบ
เส้นผมนะครับพบอยู่ใกล้ศพน้องชมพู่เจออยู่สี่จุดรอบ
ศพ แต่ก็มีรายงานตอนหลังว่า มีการเจอเส้นผมที่ใต้ศีร
เส้นผมที่เจอไม่ใช่ผมของน้องชมพู่ แต่จะเป็นของใคร
ยังไม่มีรายงานออกมา ยี่สิบสองพฤษภาคมเจ้าหน้าที่
หาพยานหลักฐานเพิ่มเนี่ยนะครับไปเจอรถแบ็คโฮของเล่นสีส้ม
ตกอยู่ในโขดหินบนภูเหล็กไฟห่างจากจุดที่เจอศพน้องชมพู่
แบ็คโฮของเล่นคันนี้เป็นรถที่น้องอาชิเด็กชายวัยสามขวบ
เพื่อนเล่นของน้องชมพู่เนี่ยเคยเอามาเล่นด้วยกันแล้วก็
ที่น้องชมพู่จะหายตัวไปแค่วันเดียวนะครับนี่แหละฮะอยู่ดีมันไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ยังมีหลักฐานชิ้นสำคัญที่เจ้าหน้าที่ตอนนี้ยังค้นหาอยู่
จนถึงขณะนี้ยังหาไม่เจอนะครับเจ้าหน้าที่เชื่อว่าเสื้อตัวนี้
ต้องมีอะไรสำคัญแน่ต้องเชื่อมโยงไปถึงคนร้ายได้
เช่นนั้นทำไมถึงยังหาไม่เจอหายังไงก็ไม่เจอ
จนถึงวันนี้ก็ยังไม่เจอ ในการทำงานของตำรวจนะครับ
ยังมีเรื่องที่ต้องบอกว่าก็สร้าง ความ ตกใจอยู่พอสมควรในวันนั้น
ที่กำลังสร้างอยู่นะครับแล้วก็ไปตรวจรถกระบะของลุงพลด้วย
ไปตรวจสอบ จากนั้นเจ้าหน้าที่ ได้เก็บหลักฐานในส่วนของตัวลุงพลไปหลายอย่างนะครับ
เสื้อหม้อห้อมภูไทยกางเกงยีน ซึ่งเป็นชุดที่ใส่วันที่น้องชมพู่หายตัว
มีชุดทำงาน อย่างเช่นกางเกงวอร์มสีดำเสื้อยืดรองเท้าบูธ
รองเท้ายางแบบมีปุ่มมีดพับไม้ปั่นหูกระดาษทิชชู่ ที่อยู่ในรถ
ไม่รวมกับหลักฐานอื่นอีกมากมายเยอะแยะ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ออกเดินค้นหานะที่ชาวบ้านออกเดินค้นหา
เสื้อวอร์มเสื้อลายพรางทหารอะไรต่างเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะฮะ
คุณผู้ชมคะคือทีมข่าวของเราที่เกาะติดทำข่าวคดีน้องชมพู่
ที่บ้านกกอกที่มุกดาหารแจ้งข่าวด่วนเข้ามานะคะล่าสุดวันนี้เลย
มีคนหายบนภูเหล็กไฟคือข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยบอกว่าเป็นผู้หญิง
อายุประมาณห้าสิบปี คือเขาขึ้นไปเก็บเห็ดในป่า ครับ
ไปกันประมาณสี่ห้าคนนะคะเพื่อนเนี่ยกลับลงมาแล้ว
แต่ผู้หญิงคนนี้ยังไม่ลงมาจุดที่หายไปก็คือที่บริเวณห้วยวังฮี
หายไปตั้งแต่เช้านะคะจนตอนนี้ก็ยังไม่เจอ
อันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะคุยกับนฤทธิ์ทีมข่าวของเรา
ที่อยู่ในพื้นที่นะคะรายงานมาผ่านทางโทรศัพท์นะคะ

คุณนฤทธิ์ครับ สวัสดีครับ ค่ะ

ครับตอนนี้ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ

ครับตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่บ้านกกอก

ซึ่งอยู่ห่างกันเพียงแค่สองกิโลเมตรนะครับ
คือมีรายงานข่าวมาจากชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
บอกว่าเกิดเหตุคนหายเกิดขึ้นนะครับ
เวลานี้กำลังหากันอยู่ยายคนนี้ครับ
มีชื่อว่ายายชินครับอายุประมาณห้าสิบปีนะครับ
หายไปตั้งแต่เช้าจากที่ได้ข้อมูลมานะครับ
ยายชินคนนี้เดินทางไปกับเพื่อนอีกประมาณสี่ถึงห้าคน
เดินทางไปเก็บเห็ดนะครับที่ภูกระโล้นนะครับ
ภูกระโล้นเนี่ยจะอยู่ข้างกับภูเหล็กไฟเลยครับ
หายไปตั้งแต่เช้าเพื่อนกลับลงมาแล้ว
แต่ยายชินคนนี้ครับยังไม่กลับลงมา
ซึ่งตอนนี้ทางญาติญาติเขากำลังออกตามหา
จนถึงเวลานี้ก็กำลังออกตามหาอยู่ครับ
ผมกำลังเดินทางเข้าพื้นที่ตอนนี้โดยด่วนเลยครับ
ยายชินนี่เป็นคนในพื้นที่บ้านกกตูมหรือบ้านกกอกนะคะ
เป็นคนในพื้นที่บ้านกกตูมครับแต่
กกตูมจะอยู่ห่างจากบ้านกกอก
บ้านกกอกนี่คือบ้านของแม่น้องชมพู่นะครับ
ตัวไปห่างกันเพียงแค่สองกิโลเมตรเองครับ
แล้วก็จุดที่คุณยายชินหายเนี่ยครับ
ที่ขึ้นไปหาเห็ดเนี่ยเขาเรียกว่าภูกระโล้น
ภูกระโล้นเนี่ยเป็นภูที่
ขึ้นภูกระโล้นและเดินทางต่อไปยังภูเหล็กไฟได้ครับทีเนี้ยก็
กำลังคิดกันอยู่ว่าชาวบ้านเขาคงคิดกันนะครับว่ามัน
มีความเชื่อมโยงอะไรกันหรือเปล่าหรือว่าแค่คนหาย
กำลังตรวจสอบกันอยู่อะครับ ครับขึ้นไปตั้งแต่ตอนเช้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหากนับเวลาแล้วตอนนี้ก็หายไปประมาณสิบสองถึงสิบสามชั่วโมงแล้วครับ
ค่ะ คือเพื่อนเนี่ยลงมาก่อนเพื่อนลงมาแล้ว
แต่ว่าคุณยายนี่คือหายไปเลยหากันไม่เจอ ใช่ครับ
ยังไม่รู้ว่าหายไปเพราะสาเหตุใดนะครับเพราะว่าลงมากันข้างล่างปุ๊บ
ก็มานับคนก็เอ้าทำไมยายชินไม่ลงมาตอนนี้ญาติญาติเขากำลังหากันอยู่อะครับ
ค่ะตอนนี้คนในพื้นที่ช่วยกันตามหายังไงบ้างคะ
เห็นบอกว่าบางส่วนคือคนในพื้นที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนหาย
ถูกต้องครับชาวบ้านกกอกตอนนี้ยังไม่รู้นะครับแต่บางคนเนี่ย
คือชาวบ้านกกตูมก็มาเล่าให้กกอกฟังแล้วทีนี้เขาก็พูดต่อกัน
เมื่อกี้ผมเพิ่งโทรหาคุณพ่อกับคุณแม่น้องชมพู่ก็ไม่ทราบเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
แล้วก็คุยกับตำรวจได้ประสานตำรวจในพื้นที่ครับ
ตำรวจในพื้นที่กำลังรีบไปจุดที่ยายชินเนี่ยหายตัวไปครับเพื่อเช็คตรวจสอบว่า
มาแล้วเนี่ยค่ะ เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่มีนะครับผมกำลังเข้าพื้นที่ไป
เดี๋ยวจะมีอะไรเข้ามาเดี๋ยวที่จะรายงานเข้าไปครับ
คุณนฤทธิเพื่อนของคุณยายเขาลงมาประมาณกี่โมงตอนที่เพื่อนลงมา
อันนี้ยังเบื้องต้นยังไม่ทราบเรื่องวันเวลานะครับเรื่องเวลายังไม่ทราบนะครับว่า
แต่ทราบว่ากลับลงมาแล้วแล้วกลับมาปุ๊บก็ไม่เจอยายชิน
ก็เลยคุยกันอ้าวแล้วทำไมยายชินยังไม่ลงมา
ก็เลยบอกญาติของยายชินแล้วก็ออกตามหากันอยู่อะครับ
ครับแต่ปกติในช่วงเวลานี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ยังให้ชาวบ้านขึ้นไป
พอขึ้นไปหาของป่าไปหาเห็ดอะไรพวกนี้ก็ยังพอขึ้นไปได้อยู่ใช่ไหมครับ
คือช่วงนี้เป็นช่วงที่เห็ดออกอะครับแล้วตอนเช้าเนี่ย วันถึงสองวันแล้วครับ
ก็มีชาวบ้านจากกกตูมกกอกต่างขึ้นไปหาเห็ดกันจำนวนมากนะครับ
ครับ อืมตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ไปช่วยกันค้นหาหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมยังไงบ้างนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเท่าที่ผมโทรเช็คนะครับ
ชุดที่คลายคดีที่เฝ้าปักหลักอยู่ที่บ้านกกอกนะครับ
ก็กำลังตำรวจนะครับกำลังย้ายไปที่หมู่บ้านกกตูมซึ่งอยู่ใกล้กันเนี่ยครับ
เพื่อตรวจสอบว่าสรุปแล้วยายชินคนนี้หายไปไหนครับ
คือจะไปดูที่ตรงบ้านของคุณยายก่อน

แล้วค่อยไปไล่เอาให้ชัวร์อีกทีนึงว่าตกลงหายไม่หายหายจุดไหนอะไรยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีกำลังเดี๋ยวจะเดินทางเข้าไปดูตรวจสอบครับว่าข้อมูลเป็นยังไงบ้างครับ

ค่ะนาริสบุญนิ่มนะคะทีมข่าวของเรา
คือถ้าคุณยายหายจริงช่วงนี้ก็มืดแล้วเนาะ

ใช่ค่ะส่วนคดีน้องชมพู่เดี๋ยวตามกันต่อวันพรุ่งนี้นะคะ
วันที่เก้าสิบเอ็ดนะคะเกิดเก้าสิบสองแล้วพรุ่งนี้เกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่